มาพูดถึงเรื่องของหนุ่มแชมป์ชนะทิพย์กันบ้าง
หลายคนสงสัยว่าโอ้โหหนุ่มแชมป์ตอนนี้โด่งดังมากแล้วนะ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่ากว่าที่เขาจะโด่งดังมาเนี่ย
ต้องผ่านอุปสรรคอะไรในชีวิตเยอะแยะมากมายนะอาตงนะ
คือต้องบอกว่าครอบครัวของแชมป์เนี่ยเจอปัญหาเรื่องของสุขภาพ
คุณย่าเนี่ยเพิ่งป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สี่
ไหนคุณพ่อจะเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยอีกนะคะ
ล่าสุดได้เจอกับหนุ่มแชมป์ที่ไปร่วมงานบุญครบสิบปี
โรงพยาบาลจุลาพรก็เลยต้องมาอัปเดตชีวิตกันสักหน่อย

ที่บ้านผมก็จะมีคุณยายครับคุณยายก็จะเป็นมะเร็ง
แต่ว่าตอนนี้คือเชื้อมะเร็งหายแล้วครับผม
แล้วก็จะมีคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะเป็นปัญหาสุขภาพคนแก่นิดหน่อย
เขาเป็นคนที่สุขภาพจิตดีคือเขาเป็นมะเร็งระยะที่สี่
จะแพร่กระจายแล้วแต่ว่ารักษาแค่ประมาณสี่เดือนหาย
คือจะบอกว่าอยากให้กำลังใจคนที่เป็นมะเร็งคือทุกอย่างอยู่ที่ใจเราจริงครับ
พูดถึงทรงผมใหม่นี่ตัดผมใหม่เพื่อละครใหม่เหรอคะหรือว่า
ไม่ใช่ครับคืออยากตัดผมสั้นด้วยแหละ
ใช่คือพอผมเป็นคนที่พอผมข้างยาวผมข้างบนยาวเนี่ยหัวมันจะฟู

ไม่เกี่ยวเลยครับผมเป็นความชอบส่วนตัวผมชอบผมสั้น
แต่นี่ก็สั้นไปครับ คือคนก็ยังทักทายว่าอาตงอาตงอาตงคืออยากจะบอกว่าผมชื่อแชมป์นะครับ
แต่เรียกว่าอาตงก็ดีใจนะครับผมที่คนจำเราเป็นตัวละครได้
ตรงเอ้ยแชมป์ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ